เรามาดูเกมฟุตบอลไทยลีกกันดีกว่าหลังจากที่มีการประกาศตัวทีมชาติออกมาเป็นที่เรียบร้อย
เกมลีกก็ยังคงแข่งขันอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะพักนะครับ
เมืองทอยูเต็ดครับแพ้แบบยับเยินที่สุดในประติศาสตร์ของสโมสร
พร้อมกับการประกาศลาออกของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานครับ
ไปดูเกมกันนะครับนั่นคือวินาทีที่ทางโค้ชแบนนะครับ
เสียค่อนข้างง่ายครับจากจังหวะลูกเตะมุมนะครับ
ได้ประตูขึ้นนำครับ

เด็กเก่าของเมืองทองนะครับอมรธรรมนามนะครับ
จากนั้นแนวรับของทางเมืองทองพลาดง่ายครับเซริโอซานโตส
โอ้จะจ่ายคืนให้กับทางกัมพลแต่ว่ากัมพลเนี่ยออกมาแล้วครับ สองศูนย์ครับ

แล้วลูกนี้ไปกันใหญ่ครับ สาม ศูนย์

ซ้ายแล้วดึงเข้าขวาซัดนอกกรอบเขตโทษ
โขกเข้าไปครับ สี่ศูนย์ ครึ่งแรกเหลือเชื่อครับเมืองทองตามหลัง
แล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับนาทีห้าสิบห้า จากชาชาโคโยครับนึกว่าจะกลับมาได้
หนึ่งต่อสี่แต่นาทีหกสิบสี่ครับ มาเสียจุดโทษ
ทศวรรษทำฟาววันเฉลิมยิ่งยงและลอซาน่าดูบูย่าศูนย์หน้าทีมชาติกินี
โดยหนึ่งลูกครับ ดูบูย่าหม่งลูกเตะมุมตัดหน้ากัมพลครับ
ลูกนี่เสียจากเตะมุมสามประตูนะครับนาทีแปดสิบสี่ครับลูกนี้
ต่อหนึ่งครับประจวบเปิดบ้านชนะเมืองทองขาดลอยครับ
คว้าชัยทั้งสามนัดที่เล่นในบ้าน
ส่วนเมืองทองเนี่ยแพ้มากสุดนะครับในประติศาสตร์ของสโมสร
ก่อนอันนี้เคยแพ้โอโสสภานะครับหนึ่งต่อห้าในปีสองพันสิบเอ็ด
แล้วก็ยังเสียสี่ประตูตั้งแต่ครึ่งแรกเป็นครั้งแรก
และเสียหกประตูในเกมเดียวครั้งแรกด้วยครับ
รายงานระบุนะครับว่าบ่อบริหารของเมืองทองเนี่ยยังไม่อนุมัตินะครับ
บอกว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุแค่นัดเดียว